มาดูปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ซอยแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองนครปฐมฮะ

เพราะว่ามีคุณป้าของบ้านหลังหนึ่ง
คุณโอ้โหชอบเก็บของเก่าเก็บขยะ
จนมันล้นออกมาจากบ้านแบบนี้

โอ้โหชาวบ้านบอกว่าจะเก็บเป็นภูเขาเหล่ากาแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณป้าครับ
เพราะคุณป้ากองสุมไว้แบบนี้นานกี่ปีแล้วรู้ไหมคุณ

ชาวบ้านทนไม่ไหวประกาศขายบ้านหนีกันแทบทั้งซอยแล้วนะครับ

โอ้โหกองขยะเนี่ยสุมไว้จนล้นหน้าบ้านเลยมีขยะอะไรบ้างแน่นอนฮะ
กระดาษพลาสติกขวดแก้วของใช้ต่างไม่มีขยะเปียก
เพราะเหมือนคุณป้าเขาไปเก็บของเก่ามาไว้ตรงนี้นะครับ
ไม่อยากเชื่อครับว่าอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครปฐม
และใกล้โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ช่วยจัดการปัญหาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านทีครับ

นครปฐมนะฮะทีมข่าวไปถึงปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เทศบาล
กำลังใช้รถเนี่ยคุณในการที่จะคีบเนี่ยรถมือคีบคีบใหญ่ๆเมื่อกี้นะ
กำลังคีบขยะใส่เข้าไปที่รถหกล้อเพื่อจะเอาไปทิ้งอย่างถูกต้อง
โดยขยะเนี่ยที่กองสุมกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยโอ้โหสุมกันอยู่ที่หน้าบ้านที่เป็นคูหา
ติดกันถึงสี่ห้องนะฮะไม่ต้องถามเลยว่าเหม็นแค่ไหนเหม็นมากครับ
ทีมข่าวของเราบอกโอ้โหขนาดใส่หน้ากากอนามัยไปนะเอาไม่อยู่ฮะ
ทีนี้ไปสอบถามคุณป้าสุดาซึ่งเป็นคุณป้าที่เก็บขยะแบบนี้เอาไว้
ป้าบอกว่าหนูอย่าเรียกว่าขยะ ขอให้พวกหนูเนี่ยเรียกว่าของที่รอขาย
ป้าบอกใช้คำนี้ของที่รอขายของพวกนี้มีทั้งไปเก็บมา
และคนอื่นที่ขี่รถผ่านมาก็โยนไว้ให้ตรงนี้เลย
และป้าก็ยังบอกว่าเก็บของไว้ไม่ถึงปีนะไม่ใช่สิบปีอย่างที่ชาวบ้านเขาบ่นกัน
ทยอยเอาไปขายตลอดเหมือนกันแต่เอาไปได้ทีละนิดทีละนิด
ก็ดูสิมันกองขนาดนี้ป้าก็เอาไปคนเดียวไม่ไหวนะฮะ
ยังบอกอีกนะครับว่าใครบอกว่าเหม็นถ้าไม่เหม็นป้าจะถอดกางเกง

กล่องกระดาษนี่แหละมาโยนไว้ให้

หยิบมาชกหน้าเลย ไม่โอ้โหไม่ไม่ทยอยเอาไป

ตาไซค์แล้วป้าจะไปยังไง
หลายเที่ยวอย่างนี้ได้ไม่ได้ฮะ เฮ้ยป้ายัง

ไป ใช่แล้วป้าก็ปีนเข้าไป นะป้าถ้าแบบกลิ่นมันโชยไปอย่างเงี้ย
มันพูดว่ามีกินอยากจะเจอ

เห็นนักข่าวของเราไหมแตะตัวป้าป้าใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้โหเนี่ยท้าเลยให้คนมาดมเลยว่ามันไม่มีกลิ่นนะฮะ

ฉันก็ปีนเข้าบ้านของฉันได้อย่างนี้ป้าบอก

มันเป็นสภาพที่สิ่งแวดล้อมไม่ดีคุณ

นี่แต่เบื้องต้นทางเทศบาลชี้แจงว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาตลอดนะฮะ
แต่พอมาถึงเจอป้าด่าทุกครั้งเลย
คราวนี้เทศบาลก็บอกว่าต้องอุดหูมา

ขยะในบ้านทางเทศบาลไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ

โดยเฉพาะครั้งนี้ที่เทศบาลมาขนขยะเฉพาะหน้าบ้านออกไปก่อน
ประเมินได้ว่าขยะที่ขนไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามตัน โอ้โห สิบสามตัน นี่ดูนะรถขยะเนี่ยกี่คัน ฮะ เท่าไหร่นะ สิบสามตัน
แล้วต้องมากี่รอบเนี่ยนะฮะยังดีนะที่คุณป้าเขาให้

แล้วคุณป้าเราต้องเก็บออก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น แล้วคุณป้าบอกว่าฉันจะขนไปทิ้งเองได้ยังไงล่ะเนี่ย

กิโลกรัม โอ้โหคุณผู้ชมเม้น